ต้องทำยังไงให้แก๊ปเนี่ยมันแคบที่สุด

ผมเข้ามาบอกว่า คือโอกาสที่จะเป็นนายกมันไม่มี

ผมก็ต้องสู้ก่อนอย่างอันดับแรกเนี่ยถ้ามีเลือกตั้ง

วันนี้เราเป็นพรรคการเมืองที่สามารถสร้างมิติใหม่
วันนี้มันมีคนมากมายนะครับที่ออกมาติดตั้ง
ผมมีเงินบริจาคเพียงแค่หก หกล้านกว่าบาทเองนะ

ถ้าคะแนนส่วนตัวของมาร์กเนี่ยมีสักสองล้านเนี่ย
อันนี้บางพรรคเนี่ยทุ่มเงินไม่รู้กี่ร้อยล้านไม่รู้จะได้เงินได้สสหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจ ดังนั้นวันนี้มันคือจุดแรกแต่ว่าการจะเข้าร่วมกับใครเนี่ย ค่ะ
ถ้าจะต้องชูผมบอกกับแฟนคลับไปแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมได้ยี่สิบห้าเสียง
แน่นอนผมต้องเสนอตัวผมเอง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ ครับ
ผมก็ต้องดูกันว่าใครให้เงื่อนไขที่ผมต้องการได้มากที่สุด อืม
ผมก็ต้องว่าวันนี้ผมสัญญากับประชาชนว่ายังไง
ถ้าเกิดคนที่มาชวนผมในเมื่อเราไม่ได้เป็นรัฐบาลเราก็ทำอะไรไม่ได้
แต่ถ้าเราได้ไปร่วมรัฐบาลเนี่ยถามว่าคุณยอมรับเงื่อนไขผมหรือเปล่า เออ อืม
ถ้าเกิดผมไม่ได้รับเงื่อนไขผมก็ต้องยืนยืนอยู่ฝ่ายค้าน อืมครับ
อันนี้คือถามว่ามันเป็นคำถามที่ตอบยากมากนะ
จะชูใครผมก็ไม่รู้ว่าใครจะได้คะแนนนำ
แต่ผมเชื่อว่าคนที่ที่เขามีสองร้อยห้าสิบในมือเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางหรอกครับ
ที่จะได้สสเยอะนะครับไม่รู้จะถึงร้อยหรือเปล่า
คุณไม่ได้พูดนะ คุณอัษฎา